เจาะลึกประเด็นร้อนวันนี้นะคะ พาไปฟังคำสารภาพของโจทมินยิงปลัดอาวุโสตายอย่างสลดในพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษค่ะคุณผู้ชม
ท้ายที่สุดตำรวจสามารถตามรวบตัวโจคนนี้เอาไว้ได้นะคะคนก่อเหตุอายุยี่สิบแปดปี
เจ้าตัวให้การรับสารภาพว่ามีการยิงปลัดอาวุโสจริงๆค่ะ
เนื่องจากว่าถูกตักเตือนเรื่องการเสพยาเสพติด
สุดท้ายไม่พอใจยิงเขาจนตายค่ะ
ที่วันที่มีการทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
คุณผู้ชมรู้ไหมคะเกิดเหตุการณ์ชุนละมุน
หวิดโดนประชาทัณฑ์จากแม่และญาติของคนตาย
ปมหลังเรื่องนี้เกิดอะไรขึ้นไปเจาะลึกประเด็นร้อนจากรายงานค่ะ
นี่คือคำพูดของคนเป็นแม่และเหตุการณ์ชุลมุน
ขณะตำรวจกำลังคุมตัวนายอัธมงคลสมแก้ว
หรือแจ็คบ้านโคกวัยยี่สิบแปดปี
ทำแผนประกอบคำรับสารภาพเมื่อช่วงสายวันนี้
หลังจากที่แจ็คไปก่อคดียิงนายบุญชอบพวงจำปา
วัยห้าสิบสามปีประหลัดอาวุโสอำเภอกันธราลมเสียชีวิต
ใกล้ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านหนองกี่อำเภอกันธรารม
เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมที่ผ่านมา
ตำรวจตามตะคุบตัวแจ็คเอาไว้ได้
พร้อมปืนของกลางที่ใช้ในการก่อเหตุ
ที่เขานำไปโยนทิ้งในสระน้ำข้างบ้าน
ก่อนที่ตำรวจจะสามารถงมขึ้นมาได้

เขาสารภาพปมสังหารไม่มีอะไรซับซ้อน
เพียงแค่โกรธที่ผู้ตายซึ่งเป็นญาติฝั่งแม่
มาว่ากล่าวตักเตือนเรื่องเสพยา
จึงลูกแก่อารมณ์ลงมือ
แม่ของแจ็คเปิดใจไทยรัฐทีวี
บอกยังงงกับคำสารภาพของลูก
เพราะส่วนตัวก็ไม่ได้สนิทคุ้นเคยกับผู้ตาย
รับลูกชายเสพยาจนเสียสติ

ศพของนายบุญชอบญาตินำมาตั้งบำเพ็ญกุศลที่บ้าน
ในอำเภอกันธรารมท่ามกลางความโศกเศร้า
ก่อกรรมไว้ย่อมได้รับผลกรรมตอบแทน
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน